เช่นที่นครสวรรค์น้อง ใบตองครับคุณ นิวนาว เป็น ไงคะ

ของขวัญชิ้นนี้กินได้แล้วอร่อยด้วย
มันก็คือเกี้ยวซ่า
ซ่ามากไหมคะ
เกี้ยวซ่าไม่ต้องใส่โซดาก็ซ่าได้
คุณผู้ชมครับที่ร้านนี้จังหวัดนครสวรรค
ถ้าคุณผู้ชมจำได้กับร้านนี้
เราเคยเล่าข่าวไปแล้วว่าเขาขายเกี้ยวซ่าที่มีหลายไส้หลายรูป แบบ ค่ะ
แต่ทีนี้วันนี้ไม่ได้มาขายเกี๊ยวซ่าอย่างเดียว

มาสอนน้องเขาทำเกี้ยวซ่าให้คุณแม่เขาได้ทานกันด้วย

เห็นแบบนี้น้องเขาโอ้โหตั้งใจมาก
อยากจะทำเกี้ยวเนี่ยที่อร่อยที่สุดในโลกให้คุณแม่ได้ทาน

เป็นเกี้ยวที่มาจากใจ
จะเค็มนิดนึงไม่เป็นไรคุณแม่บอกทานได้
นี่ครับก็เป็นการห่อเกี้ยวด้วยใจนะมันคือชื่อกิจกรรมครับคุณผู้ชมครับ
ฟังแล้วแหมมันดูทราบซึ้งปราบปลื้มแล้วก็ดูอบอุ่นใจจริงๆ
เขาบอกว่าสอนนะแต่ละขั้นตอนเนี่ยด้วยการเอาไส้หมูเนี่ยมาใส่ในเกี้ยวซ่า
พับต้องพับยังไงม้วนต้องม้วนยังไง
นี่ไงนี่ไงเริ่มจากเอาหมูใส่แผ่แผ่แผ่แบนก่อนนะ
ถูกต้องคือน้องเขาได้ลองทำแล้วเขาก็เออ
กว่าจะมาเป็นเกี้ยวซ่าที่เราได้ทานกันมันก็ไม่ใช่ง่าย
แล้วได้ทำเนี่ยทำร่วมกันกับคุณแม่แบบนี้
เออคุณแม่ก็คอยอยู่ข้างหลังส่วนลูกก็อยู่ข้างหน้า

กันเป็นแบบว่าความรักของแม่ลูกผูกพัน
นี่ห่อแล้วห่อแล้วได้แล้วนี่
นี่ออกมาแบบนี่เป็นเกี้ยวแบบรูป
ดอกไม้ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ

ผมเคยดูคือจะเป็นแผ่นเกี้ยวสามแผ่นมาวางเรียง
ต่อกัน ใช่พับปุ๊บแล้วก็ม้วนให้ออกมาเป็นรูปดอกกุหลาบ
ปั๊บเอาไปนึ่งเอาไปนึ่งหรือว่าจะเอาไปทอดก็ได้
ก็แล้วแต่ละกันวิธีมันมีเยอะแยะนะครับ
นี่คือของขวัญที่ดีนะแล้วดูเป็นของขวัญที่มัน
เขาได้ทำร่วมกันกับคุณแม่แล้วก็คุณลูก
ภาพความทรงจำที่น้องเขาอาจจะจำได้
พอเขาโตไปแล้วเออวันหนึ่งเนอะ
ตอนเราเด็กเคยทำเกี้ยวกับคุณแม่
คุณผู้ชมครับสำหรับของขวัญสุดพิเศษแบบนี้
ถ้าอยากลองไปทำกันดูวันนี้ยังไปทำได้นะครับ
ที่ร้านเกี้ยวซ่าปอห่อตำบลวัดไซอำเภอเมืองจังหวัด

อืมสวยงามแล้วก็ทำให้มันมีเสน่ห์มันมีแบบน่าทานมากขึ้นอะเนอะ
จากธรรมดาธรรมดาเอามาเป็นรูปกุหลาบอะไรอย่างนี้
และที่สำคัญคือกิจกรรมนี้แม่ลูกเขาทำด้วยกัน
ถูกต้องแล้วคือบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่รู้จะซื้อของอะไรให้คุณแม่ดีนะ

จริงแล้วเนี่ยคุณแค่ทำอาหารหรือว่าอะไรน่ารักที่เป็นฝีมือของเราแค่นี้

ค่ะทำเล็กน้อยที่เราทำได้
บอกว่าลูกทำอะไรแม่ก็ชอบหมดแหละ
ทำดีนะต้องทำดีนะถ้าทำไม่ดีนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่แล้วแม่เนี่ยทั้งหมดก็อยากให้ลูกเป็นคนดี